แต่ว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยนอกจากที่สนามบินแล้ว
บริเวณถนนพระรามสองก็จะเห็นการวางกำลังคุมเข้มความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เพราะว่าเป็นเส้นทางการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปยังตลาดทะเลไทยที่สมุทรสาคร
และเราจะเห็นภาพก็คือแรงงานชาวพม่าจำนวนนับหมื่นๆคน
มารอต้อนรับนางองซานซูจีนะครับมีข้อมูลจากสำนักบริหารแรงงานครับ
เป็นตัวเลขของแรงงานต่างด้าวในประเทศไทย พบว่าในจำนวน สอง ล้านกว่าคนที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องเนี่ย
อันดับที่หนึ่งก็คือแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่านะครับรองลงมาก็จะเป็นสัญชาติกัมพูชาแล้วก็ตามมาด้วยสัญชาติลาวครับ
ข้อมูลจากกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานในวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บอกว่า
แรงงานต่างด้าวที่พบในประเทศไทยและขึ้นทะเบียนแรงงาน มีทั้งหมดกว่าสองล้านห้าหมื่นคนครับจำนวนนี้ก็จะแบ่งเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่ากว่า หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพัน คน
รองลงมาครับเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาจำนวน สี่แสนแปดหมื่น กว่าคน และแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน คน
โดยถ้าหากว่ามองเฉพาะแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่านะครับที่ได้รับอนุญาตทำงานในประเทศไทย
ก็จะแบ่งได้อีกเป็น สอง กลุ่มหลักๆ คือแรงงานไร้ฝีมือจำนวนมากถึง หนึ่ง ล้านสี่แสนสามหมื่นหกพัน กว่าคน
หรือเกือบทั้งหมดของแรงงานพม่า และอีกกลุ่มหนึ่งครับ
ตัวเลขสัดส่วนเล็กน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกันกับกลุ่มแรก
จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คนกลุ่มนี้คือเป็นแรงงานที่มีฝีมือครับ
และเมื่อเจาะจงข้อมูลไปที่จังหวัดสมุทรสาครก็จะพบว่ามีแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าประเภทไร้ฝีมือ
ที่ได้รับอนุญาตทำงานกว่า สองแสนสี่หมื่น คน ส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพคือประมงทะเลและแปรรูปสัตว์น้ำนั่นเองครับ